วิด สิบเก้า แบบนี้คือถ้าเราพูดถึงเรื่องของการใส่แมสหรือหน้ากากอนามัยอะคุณผู้ชมดิฉันเชื่อว่ามันเป็นปัจจัยที่สำคัญไม่แพ้กับโทรศัพท์มือถือของเราในยุคนี้เลย
จะออกจากบ้านสิ่งห้ามลืมเลยก็คือโทรศัพท์มือถือและหน้ากากอนามัยถูกไหมคะ
อย่างนี้วันนี้เนี่ยมีวิธีการใส่หน้ากากอนามัยแบบถูกวิธีมาบอกบางคนบอกอ๋อใส่ถูกใส่มาบ่อยแล้ว
แต่ทีนี้อยากจะบอกว่าวิธีที่ถูกคุณหมอเขาฝากมาด้วยนะคะ
จะเป็นยังไงติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
สวัสดีครับผมหมอโอ๊ตนะครับสำหรับหน้ากากตอนนี้ที่หลายๆคนใช้นะครับ
ที่มักจะมีรอยรั่วรูรั่วด้านข้างนะฮะ เนี่ยครับสังเกตว่ารูด้านข้างเนี่ยจะมีนะฮะ
ซึ่งเป็นจุดอ่อนที่ทำให้เชื้อโรคสามารถเข้าไปได้นะฮะ
บนและด้านล่างก็ปิดได้ดีเช่นกันนะครับ
หมายถึงว่าให้ใช้ครั้งเดียวนะครับ ครั้งเดียวในที่นี้ถ้าเป็นการใช้งานทั่วไปของเราก็คือประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงครับ แล้วก็ทิ้งไปครับ
อีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับก็คือระหว่างการใช้งานในระหว่างวันนะครับ
ถ้าเราจะพับเก็บหรือว่าตอนที่เราทานอาหารแล้วต้องพับเก็บไว้ก่อนนะฮะ
สำคัญคือคุณต้องพับเก็บแบบนี้นะครับ
เพราะในระหว่างวันที่เราใส่เชื้อโรคมันสัมผัสกับด้านนอก
การพับเก็บแบบนี้ก็คือการป้องกันเชื้อโรคที่อยู่ด้านนอกไม่ให้สัมผัสกับด้านในของหน้ากากนะครับ
ห้ามพับเก็บแบบนี้เด็ดขาดนะครับ
เพราะการพับเก็บแบบนี้เนี่ยจะทำให้เชื้อโรคที่ปนเปื้อนอยู่ด้านนอกเนี่ย

คือต้องยอมรับว่าหน้ากากเดี๋ยวนี้มีหลากหลายรูปแบบนะคะ
แล้วก็ช่วงนี้ที่คนเขาฮิตใส่กันอย่างที่คุณหมอแนะนำ

มันจะไม่มีช่องว่างระหว่างใบหน้า
ทำให้มันสามารถป้องกันเชื้อโรคได้มากกว่า
แบบนี้มันจะมีช่องว่างเห็นไหมคะ
ด้านข้างจะมีรู คือมันจะไม่ได้แนบ เข้าไปกับใบหน้าของ เรานะคะในขณะที่ เค เอฟ เก้าสิบสี่ ดีทรอยต์
มันจะปิดพอดีแล้วมันจะกระชับเข้ากับรูปหน้าของแต่ละคน
แต่อย่างที่คุณหมอบอกนั่นแหละค่ะ
คือดิฉันก็มองคุณหมอเพลินบางทีก็ลืมฟัง
ผมก็ว่าแล้วแหละผมว่าแล้วแหละว่าคุณมานั่งดูเนี่ยหมอหล่อใช่ไหมล่ะ
เออเอาจริงแต่เขาก็ให้ความรู้ที่ดีนะคะ
คุณหมอชื่อว่าคุณหมอโอ๊ตนายแพทย์อภิวัตเจงเจริญนะคะ
หมอนอกเวลามาพร้อมสาระและความน่ารักแบบเข้าใจง่ายได้ความรู้
สรุปที่คุณหมอพูดเมื่อกี้ก่อนนะมัวแต่ฟังหมอเพลินไปหน่อย
ข้อสั้นนะคะคือ๑ห้ามใช้ซ้ำนานก็คือใช้ครั้งเดียวทิ้ง
ไม่ควรใช้ซ้ำนะคะเขาออกแบบมาว่าไม่ให้ใช้ในระยะเวลานาน
ก็คือเวลาพับเก็บเนี่ยคุณเห็นไหมคุณหมอเขาพับยังไงเขาพับครึ่งอะ
ไม่ใช่พับตามรอยเดิมนะคะเพราะคุณหมอบอกว่าเชื้อโรคมันจะอยู่ด้านนอก
พยายามไม่ให้เชื้อโรคด้านนอกมาสัมผัสกับด้านในของหน้ากากอนามัยโดยเด็ดขาด
แล้วก็ใส่ให้มันแนบกับใบหน้ามากที่สุดอย่าให้มีช่องว่าง
แล้วคุณหมอยังฝากทำความเข้าใจเพิ่มเติมว่า สำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงสีแดงเข้มอะค่ะ
จำเป็นนะว่าคุณควรจะเปลี่ยนทุกครั้งที่คุณถอดหรือทานข้าวเลยนะ
เพราะจริงมันสามารถใช้ได้หกถึงแปดชั่วโมงเพราะฉะนั้นครึ่งวันเป็นไปได้เปลี่ยนนะคะ
คือทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับบริบทแล้วก็สิ่งแวดล้อมต่างด้วยนะคุณผู้ชม
เราออกไปข้างนอกเจอ คนเยอะๆอย่างเงี้ย เอาอันนี้ใช้แป๊บเดียวกลับ มาทิ้งเลย เปลี่ยนสำหรับ หน้ากากตอนนี้ที่หลาย ๆ คนใช้นะครับก็คือรุ่น เอฟเอฟ พี
อย่างนี้ดีที่สุด เพียง เท่านี้ เองคุณ ผู้ชมเป็นวิธี ง่ายๆ ก็เพิ่ม ประสิทธิภาพในการ ป้อง กันตัว เองจากเชื้อโควิด สิบเก้า ได้แล้ว ซึ่ง ข้อดีของมันก็คือการแก้ไข จุด อ่อนของหน้ากากอนามัยนะครับที่มักจะมีรอยรั่วรูรั่
สำหรับใครที่ดูคุณหมอเพลินเหมือนดิฉัน
อยากจะไปดูต่อเพิ่มเติมและได้ความรู้ดีเข้าใจง่ายนะคะ
เปิดวาร์ฟคุณหมอให้นะคะ
นะคะนี่ขึ้นไว้ให้ตามคุณหมอไปได้เลย
คุณหมอจะมีสาระเรื่องราวดีมาฝากกันเป็นประจำแบบนี้

แต่อย่างหนึ่งนะที่รู้สึกว่าได้ความรู้จริง
เรื่องของการพับเก็บหน้ากากอนามัยแบบนี้
ใช่ต้องบอกคุณผู้ชมปกติถ้าเราใส่แบบนี้

แต่ทีนี้คือถอดออกมาพับครึ่งเลยค่ะคุณ
แล้วก็เก็บแล้วถ้าเป็นไปได้คือครึ่งวันทิ้ง
เนาะค่ะก็เป็นเรื่องเล็กน้อย
แต่ว่ามันก็มีผลต่อเรื่องของความสะอาดด้วยนะคุณผู้ชม